แต่มาตรการจะเข้มข้นขึ้นค่ะ ถูกต้องฮะ

ว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในช่วงเวลานี้เนี่ย
นะฮะแม้ว่าตัวเลขจะมีอยู่ทั่วประเทศ ค่ะ
แต่หลักมันอยู่ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล
เพราะฉะนั้นวันนี้ที่ประชุมสอบคอชุดใหญ่นะครับ
ได้ยกระดับมาตรการในการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ตามที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอนะครับจะแบ่งพื้นที่สีเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้คือมีสีแดงเข้มเนี่ยเพิ่มขึ้น
ค่ะ นะมีสีแดงเข้มสีแดงเข้มมีหกจังหวัดนะครับ
กรุงเทพมหานครชนบุรีเชียงใหม่ นนทบุรีปฐุมธานีและสมุทรปราการนะครับ
เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด พื้นที่ควบคุมสูงสุดคือพื้นที่สีแดง
สีแดงมีอยู่สี่สิบห้าจังหวัดนะฮะ และพื้นที่ควบคุมหรือพื้นที่สีส้ม
มี ยี่สิบหก จังหวัดเริ่มมาตรการ หนึ่ง พฤษภาคมวันเสาร์ที่จะถึงนี้
ค่ะ ถามว่ามาตรการต่างมีอะไรบ้างนะครับพื้นที่สีแดงที่เป็นพื้นที่สีแดงเข้มเนี่ยนะฮะ
พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ให้งดรับประทานอาหารในร้านอาหารนะครับ
ร้านอาหารก็ทานไม่ได้นะครับซื้อกลับบ้านได้อย่างเดียว
และร้านอาหารก็เปิดได้ไม่เกินสามทุ่มด้วย นี่นะฮะร้านสะดวกซื้อ
ซุปเปอร์มาร์เก็ตตลาดนัดช่วงกลางคืนตลาดโต้รุ่ง ถนนคนเดิน
เปิดได้ตั้งแต่ตีสี่ถึงห้าทุ่ม ห้ามจัดกิจกรรมรวมตัวกันเกินกว่ายี่สิบคน
จัดไม่ได้นะฮะในบ้านญาติพี่น้องนัดรวมตัวกันเกินยี่สิบคนก็ไม่ได้
ปิดสถานที่เสี่ยงและกิจกรรมที่มีความเสี่ยง ยกเว้นสถานที่เล่นกีฬากลางแจ้งให้เปิดได้ไม่เกินสามทุ่ม
การแข่งขันกีฬาห้ามมีผู้เข้าชม และที่สำคัญก็คือ ค่ะ
ขอความร่วมมือให้ประชาชนอยู่ในเขตพื้นที่สีแดงเข้มเนี่ยนะครับ งดออก
งดเดินทางออกนอกพื้นที่โดยไม่จำเป็น เพื่อลดความเสี่ยงต่อการติดต่อโรค
นี่นะฮะตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ
ส่วนพื้นที่สีแดงจะมีความแตกต่างนิดหน่อยนะฮะพื้นที่สีแดงเนี่ย
ให้นั่งรับประทานอาหารในร้านได้แต่ไม่เกินสามทุ่มนะครับค่ะ
และร้านเนี่ยอยู่ต่อได้ต้องเป็นแบบซื้อกลับแล้ว
แต่ก็เปิดได้ไม่เกินห้าทุ่มโดยห้ามขายแล้วก็ดื่มสุราในร้าน
นะร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตตลาดนัดอะไรพวกนี้
เปิดตีสี่ถึงห้าทุ่มเหมือนกันการรวมตัวการจัดกิจกรรมเนี่ย
อันนี้ห้ามเกินนะครับห้ามมากกว่าห้าสิบคน
จะได้เยอะกว่าพื้นที่สีแดงเข้มนะครับสถานที่เสี่ยงนี่ปิดหมดนะครับ
ท่านผู้ชมครับยกเว้นสถานที่เล่นกีฬากลางแจ้ง
เปิดได้ไม่เกินสามทุ่มแข่งขันกีฬาได้
แต่จำกัดจำนวนผู้ชมและผู้เล่น พื้นที่สีส้ม ให้ทานอาหารในร้าน
ได้ไม่เกินห้าทุ่มนะฮะสุราอะไรพวกนี้ห้ามขายเหมือนกัน
ห้ามจัดกิจกรรมรวมตัวเกินมากกว่าห้าสิบคนปิดสถานที่เสี่ยง
กิจกรรมที่มีความเสี่ยงแข่งกีฬาอะไรพวกนี้
ให้จัดได้แต่ต้องจำกัดจำนวนผู้ชมและผู้เล่น ที่ประชุมสบคยังเห็นชอบให้ปรับระยะเวลาในการกักตัวด้วยนะครับ
สำหรับผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศจะเข้าไทยนะฮะตามที่ขออนุญาตเอาไว้แล้วเขาให้เข้าได้นะครับ
ให้เพิ่มการกักตัวเป็นสิบสี่วันหลังจากที่ก่อนหน้านี้
เราก็เคยสิบสี่วันนั่นแหละ ลดไปเหลือสิบวัน ใช่แต่ว่าลดลงไป
ตอนนี้ให้เพิ่มกลับไปเป็นสิบสี่วันและต้องตรวจหาเชื้อสามครั้งด้วยนะครับ
เรียบร้อยถึงเข้ามาในประเทศไทยได้มาถึงต้องอยู่ในพื้นที่
State Quarantine ก่อน มาตรการทั้งหมดนี้มีผลบังคับใช้ สิบสี่ วันนะครับ
เริ่มตั้งแต่เสาร์ที่หนึ่งพฤษภาคมนี้ โฆษกสบควันนี้พูดถึงเรื่องการจัดหาวัคซีนด้วยนะครับ
ที่รัฐบาลบอกว่าจะจัดหาให้ได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยล้านโดส
เพื่อฉีดให้คนไทยทั้งหมดเนี่ยจะได้ห้าสิบล้านคน
คนไทยมีอยู่ประมาณเจ็ดสิบล้านคนจะทำให้ได้ฉีดให้เสร็จภายในสิ้นปีนี้
ถ้าฟังจากโฆษกสบคคุณหมอทวีสินวันนี้เนี่ย บอกว่าได้เปิดให้เอกชนสามารถจัดหาวัคซีนเพิ่มได้นะฮะ อืม
นอกจากที่รัฐบาลจัดหาเองเดี๋ยวฟังคุณหมอแล้วกันนะครับ
ข้อสุดท้ายคือขออนุมัติหลักการให้ทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับ
มามีการที่จะทำให้เกิดการจัดหาได้นะครับ
ก็คือเป็นการจัดหานะครับโดยภาครัฐเนี่ยมีชื่อของวัคซีนที่เราคุ้นเคยกัน
ไฟเซอร์โดย BioNTech นะครับ สปุตนิก ไฟว์ จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน ซิโนแวคหรือว่าโมเดอร์นา ซิโนฟาร์มนะครับ
อะไรต่างๆเหล่านี้ภาคเอกชนไม่ได้ถูกตัดออกไปเลยนะครับ
ภาคเอกชนสามารถที่จะจัด ซื้อได้ตรงนี้
คือเมื่อวานเนี่ยมีข่าวประมาณว่ารัฐบาลบอกว่าไม่เป็นไร
ใช่รัฐบาลจัดหาวัคซีนเพียงพอสำหรับพี่น้องประชาชนหนึ่งร้อยล้านโดสภายในสิ้นปีนี้แน่
เอกชนจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อมาฉีดให้พนักงานอะไรประมาณอย่างนี้
เพราะรัฐบาลสามารถดูแลตรงนี้ได้
แต่ถ้าฟังจากสบควันนี้ที่ประชุมชุดใหญ่นะ
ก็คงจะเปิดโอกาสให้สามารถจัดหาได้
ที่เหลือก็เป็นฝ่ายเศรษฐกิจนะครับวันนี้ที่ได้พูดคุยกัน
เกี่ยวกับการกำหนดมาตรการเยียวยาประชาชน
ที่ได้รับผลกระทบนะครับท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยวก็รอฟังระยะต่อไป
ว่าจะมีอะไรเร่งด่วนเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนะครับ
ทีนี้ค่ะมาดูเพิ่มเติมนะคะจากการแถลงของ
โศกสบคในแพทย์ทวีสินวิศนุโยธิน
เกี่ยวกับตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ค่ะ
วันนี้นะคะตัวเลขอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายนะคะ
ก็ต่ำลงมาแล้วค่อยลดลงมานะคะ
ติดเชื้อในประเทศ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ ราย
ติดเชื้อจากต่างประเทศเจ็ดราย
ทำให้มียอดผู้ป่วยสะสม หกหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ราย
วันนี้ยอดผู้เสียชีวิตนะคะสิบศพค่ะ
ผู้ชายแปดผู้หญิงสอง
จำนวนนี้มีหนึ่งรายที่เสียชีวิตวันเดียวกัน
กับวันที่รู้ผลว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้านะคะโอ้โหนี่นะคะ
ดังนั้นรวมยอดผู้เสียชีวิตสะสม หนึ่งร้อยแปดสิบแปด รายค่ะ
รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ราย
อาการหนัก เจ็ดร้อยแปดสิบหก ราย
ใส่เครื่องช่วยหายใจ สองร้อยสามสิบ ราย
คุณผู้ชมคะมาดูสถิติตัวเลข

เราทำเป็นกราฟให้ดูแบบนี้นะคะ
จะได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น
เส้นสีเหลืองคือผู้ติดเชื้อโควิด๑๙
เส้นสีแดงคือผู้ที่เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า
วันที่ยอดผู้ติดเชื้อมากที่สุด
เมษายนก็คือ สองพันแปดร้อยสามสิบเก้า ราย
แต่นับจากวันนั้นนะคะคุณผู้ชมสังเกตดูนะคะ

ก็จะค่อยลดลงอย่างต่อเนื่อง
มาจนถึงวันนี้เนี่ยไม่ใช่สองพันแล้ว
ลดลงมาแล้วเป็นพันแปดนี่นะคะ
แต่ผู้เสียชีวิตก็อย่างที่เห็นกราฟนะคะ
คือมากที่สุดก็คือสิบห้าศพสองวันต่อเนื่องเลย
แต่ว่าวันนี้ก็ลดลงมาสิบศพนะคะ

อยากจะให้กราฟลดลงอย่างต่อเนื่องจริง
พวกเราทุกคนก็ต้องร่วมมือกันนะคะ
สำหรับเรื่องของการฉีดวัคซีนค่ะ
ตัวเลขผู้ที่ได้รับวัคซีนเมื่อวานนี้
เข็มแรก สองหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ราย
เข็มที่สอง สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ราย
รวมแล้วคนไทยฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปแล้ว หนึ่งล้านสามแสนเข็มนะคะ
เปรียบเทียบอัตราการติดเชื้อในระหว่างประเทศ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงยี่สิบแปดเมษายน
ทำให้เห็นว่ากรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ซึ่งก็คือทางสมุทรปราการนนทบุรีปฐุมธานี
มีผู้ติดเชื้อรวมกันเนี่ยนะคะกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ราย
คือเป็นผู้ติดเชื้อเกือบครึ่งหนึ่งของทั้งประเทศ
ก็คือในกรุงเทพหานครและปริมณฑลนะคะ
ดังนั้นการจัดการแก้ปัญหาในพื้นที่กรุงเทพหานคร
ถ้าแก้ตรงนี้ได้ทั้งกรุงเทพและปริมณฑล
ถ้าแก้ตรงนี้ได้มันก็คล้ายกับว่าแก้ได้ทั้งประเทศ
ตัวเลขมันจะลดลงฮวบไปเลยนะคะ ครับ จะเห็นเลยนะครับว่าที่เขาบอกว่ากรุงเทพคือประเทศไทย ภาพนี้เลยครับ เหมือนกันเดี้ยเลยนะฮะส่วนต่างจังหวัดที่เป็นสีเขียวเนี่ยเส้นกราฟจะคนละทรงคนละแบบกันไปเลย ในรอบนี้ ถ้าเราจัดการ ปัญหาใน
กรุงเทพมหานครได้ เหมือนจัดการได้ทั้งประเทศ วันนี้คุยกันอย่างนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น เช่นเดียวกันกับยุทธศาสตร์ของการจัดการกับครั้งที่แล้วอยู่ที่ทางสมุทรสาครได้

ณตอนนี้ กรุงเทพปริมณฑล ร่วมมือกันอย่างแข็งขันและเต็มที่เลยนะครับ นี่นะคะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ก็เลยเป็นพื้นที่สีแดงเข้ม มาตรการก็จะเข้มข้นสูงสุดเลยนะคะ ใช่ ค่ะครับก็เริ่มหนึ่งพฤษภาคม นี้นะฮะขอความร่วมมือในการถ้าไม่จำเป็นก็งดออกจากบ้าน ที่สบคแถลงวันนี้นะครับ ถูกต้องค่ะ